ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับมีวัยรุ่นชายหญิงสองคนนะครับ
ไปไหว้สารปู่ศรีสุโธที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
ก็แวะถ่ายรูปกันค่ะนะฮะก็ยืนถ่ายกันสองคน
ท่านผู้ชมดูที่เท้าของน้องนะฮะ มันเป็นสีซีดอะ
น้องผู้หญิงขวามือเนี่ยเห็นไหม บอกเล็บดำด้วยทั้งทั้งที่ไม่ได้ทาเล็บ
ถ้าน้องผู้ชายยืนถ่ายภาพอยู่ด้วยกัน
คือสีปกติเออมันเกิดอะไรขึ้นนี่นะฮะ
เพจบ้านดุงอัปเดตนะครับโพสต์ภาพนี้เอาไว้นะครับ
วัยรุ่นชายหญิงสองคนยืนถ่ายรูปอยู่หน้าศาลพ่อปู่ศรีสุโธในวัดสิริสุโธ
หน้าเกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ความผิดปกติก็คือเขาสังเกตที่เท้านั่นแหละ
น้องผู้หญิงขวามือนั่นคือภาพที่ถ่ายไว้ปกตินะฮะ ค่ะ
เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าเท้าของน้องเขาเนี่ยปกติ นะ
แต่ตอนที่มาถ่ายรูปที่ศาลพ่อปู่ศรีสุโธเนี่ยที่คำชโนธเนี่ย
ทำไมถึงเท้าขาวซีดอย่างนั้น เล็บก็สีดำ
เพจบ้านดุงอัปเดตบอกว่าขนลุกเลยครับ
ถ่ายที่คำชโนธกล้องปกติแสงปกติ
แต่เท้าซีดเหมือนนางรำโบราณทาเล็บดำ
หรือซีดคล้ายคนไม่มีชีวิต ทั้งที่ตัวจริงเขาไม่ได้ทาเล็บ
ไม่ได้ทำอะไรเลยโปรดใช้วิจารณญาณในการดูเรื่องบางเรื่อง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อ้าวเราก็เลยลองหาความจริงให้หน่อยนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับมันเกิดอะไรขึ้นสีมันเพี้ยน
กล้องมีปัญหาหรือเป็นเรื่องของผีนางรำจริง
นี่น้องสองคนฮะในภาพนะครับทุกผู้ชมครับ
น้องผู้ชายเนี่ยชื่อน้องแต้มนะอายุยี่สิบเอ็ด
น้องผู้หญิงชื่อน้องวิวอายุสิบแปดนะครับ

เดินทางไปแข่งรถวิบาก
พอแข่งเสร็จเช้าอาทิตย์สิบห้ามกราคมก็พากันไปสักการะพ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วก็แม่ย่าประทุมมาที่คำชโนธ ไหว้สารเสร็จก็มายืนถ่ายรูป
ทีแรกอะถ่ายรูปหมู่กันก่อน แล้วก็มาแยกถ่ายรูปกันสองคน
ถ่ายภาพเสร็จพี่คนที่ถ่ายให้เขาทักถามบอกวิววิวคือน้องผู้หญิง
ทำไมเท้าซีดจังเล็บก็เป็นสีดำแล้วเป็นอยู่คนเดียวด้วย
พอเอามาดูเนี่ยน้องวิวบอกเฮ้ย นี่ไม่ใช่เท้าเธอแน่ คือคือเล็บมันสีดำแบบเหมือนสีทาเล็บอะ
เป็นแค่ตรงเล็บเลยเท้าก็ซีดน้องวิวยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับ
ว่าวันนั้นไม่ได้ไปลบหลู่อะไรทั้งสิ้นแต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ
พอกลับมาจากคำชโนธน้องบอกน้องนอนหลับแล้วก็ฝัน ฝันเห็นผู้หญิงหัวขาด
คือทีนี้แบบโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยน้องบอกขนลุกเลยทีนี้
หนูก็ตกใจเลยค่ะ

ทาเป็นสีเดียวกันกับภาพที่ออกมาใช่ไหม

ทาสีดำอยู่แต่ว่า ไอ้ที่เราตกใจคือขา
ตรงเท้าเนี่ยซีดใช่ไหมของของน้องวิวในซีดใช่ไหม
ใช่ครับ ก็นึกว่าเป็นเท้าไม่ใช่เท้าวิวครับ
แต่งภาพอะไรยังไงใช่ไหมครับได้แต่งภาพไหม

ทั้งคู่ยืนยันว่าไม่ได้แต่งภาพนะครับส่วนสาเหตุน้องบอกน้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ว่าทำไมถ่ายรูปแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
แต่เพื่อความสบายใจเดี๋ยวจะกลับไปไหว้
ขอเข้ามา พ่อปู่ศรีสุโธที่คำชโนธอีกสักครั้งหนึ่ง ค่ะ
เอาละท่านผู้ชมครับถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ล่ะ
เราก็ไปถามอาจารย์ออสนะฮะอาจารย์ออสจากทางมเกษตรนะครับ

จุดที่น่าสังเกตก็คือ เล็บเท้ามีจุดสีดำ นะฮะ
ตรงนี้ไม่ใช่ธรรมชาติหรือความผิดเพี้ยนของกล้อง
หรือ ระบบกล้องมือถือทำงานผิดพลาดเรื่องแสงเรื่องอะไรละนะฮะ
น่าจะเป็นการจัดจัดขึ้นนะฮะก็คือมนุษย์ทำขึ้น
ถ้าให้อาจารย์น็อตวิเคราะห์ตรงๆนะครับ ก็คือเป็นการทำขึ้นจากมนุษย์
ก็มีการปรับสีที่บริเวณเท้าแล้วก็มีการเติมจุด ที่บริเวณนิ้วโป้ง
ครับ อันนี้ก็เลยเห็นเป็น ลักษณะที่ เหมือนกับ มันซีดเหมือนศพอะไรประมาณนี้นะครับ นี่อาจารย์น้อยวิเคราะห์นะฮะ แต่น้องสองคนเขายืนยันว่าในส่วนของเขาสองคนเนี่ยเขาไม่ได้ปรับภาพอะไรทั้งสิ้นอืมค่ะ อา